สำหรับกรณีที่ตำรวจไปตามจับแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งที่ชื่อแม่ปุ๊ก
ที่เขามีการขายหน้ากากอนามัยขายเจลแอลกอฮอลล้างมือ
ลูกค้าโอนเงินมาให้แต่เขาไม่ส่งของให้
ตอนแรกเริ่มเนี่ยตำรวจไปจับเรื่องนี้
สักพักหนึ่งก็มีคนสืบสาวราวเรื่องไปว่าเอ๊ะ
แม่ค้าออนไลน์คนนี้เนี่ยนอกจากขายของแล้วเนี่ย
เขามีการขอเรียรัยรับบริจาคเงินเพื่อดูแลลูกของเขาที่ป่วยด้วย
ลูกเขาเนี่ยคนแรกลูกเป็นลูกสาวซึ่งเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะคะ

จนกระทั่งปัจจุบันมีลูกชายอีกคนนึงป่วยด้วยลักษณะอาการคล้ายกัน

ปรากฏว่ามันมีข้อมูลออกมาจากทางแพทย์จากทางพมว่า
อาการของเด็กสองคนเนี่ยแปลก
คือมันมีสารเคมีที่มีฤทธิกัดกร่อนอยู่ในร่างกาย

จนมีการตีความไปว่าเอ๊ะหรือว่าแม่ปุ๊กคนนี้เนี่ย
จะทำให้เด็กป่วยเพื่อจะเรียรายเงินจากชาวเน็ตจากโซเชียลหรือเปล่า
ตอนนี้ความคืบหน้าเนี่ยนะคะแม่ปุ๊กเนี่ยถูกจับขังคุกไปแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้ข้อหาที่โดนตามหมายจับเนี่ยก็คือ
มีข้อหารับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ช่อกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นและช่อกงประชาชนแยกออกเป็นสองเรื่องนะคะ
ขายของออนไลน์ก็จะเป็นข้อหาช่อโกงส่วนประเด็นเรื่องของรับเด็กมาเลี้ยงแล้วเด็กป่วย
จะเป็นการทำให้เด็กป่วยจนเสียชีวิตหรืออะไรเนี่ยตรงนี้แจ้งข้อหาเอาไว้แต่ยังต้องมีการตรวจสอบอยู่
สอบปากคำแม่ปุ๊กหรือว่านางสาวนิถาวงวานวัยยี่สิบเก้าปีเบื้องต้นไปแล้ว
รับสารภาพแค่ข้อหาช่อกงประชาชนค่ะเพราะว่าเธอรับเงินลูกค้ามาแต่ไม่ได้ส่งสินค้าให้
แต่เธอยืนยันนะคะว่าเธอไม่ได้มีส่วนทำให้เด็กเสียชีวิตและป่วยหนักตอนนี้เธอถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำ
ทีมข่าวเราไปเจอกับกลุ่มผู้หญิงที่เคยให้ความช่วยเหลือกับนางสาวนิถานะคะ
ว่ามีการสืบหาข้อมูลแม่ที่แท้จริงของเด็กหญิงที่เสียชีวิตหรือว่าน้องอมยิ้มอะค่ะ
ตอนแรกทุกคนเข้าใจว่าเป็นลูกสาวจริงของนางสาวนิถาแต่สุดท้ายสืบไปสืบมาปรากฏว่าเป็นลูกบุญธรรม
ก็พยายามตามหาแม่ที่แท้จริงจนรู้มาว่าน่าจะอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลาง
เพราะมันมีหลักฐานทางบัญชีการโอนเงินของนางนินางสาวนิถาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนที่จะรับน้องมาอุปการะ
จะมีการโอนเงินที่ขายสินค้าออนไลน์เข้าบัญชีของผู้หญิงที่ชื่อว่าเอมอัชนา
เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่านางสาวเอ็มอัชนาคนนี้เนี่ยรู้เห็นเรื่องราวนี้ด้วยหรือเปล่า
ทีมข่าวเรารู้มาว่านางสาวเอมอัชนาเนี่ยน่าจะเป็นแม่ที่แท้จริงของน้องอมยิ้มที่เสียชีวิตไปนะคะ
ตอนนี้นางสาวเอมัชนามีการแจ้งความเอาผิดกับนางสาวนิถาแล้วด้วย
ส่วนทางฝั่งพ่อของนางสาวนิถานะคะวันนี้ก็ออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติม
เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีรายงานออกมาบอกว่าอาการป่วยของเด็กทั้งสองคนเนี่ยคือเหมือนกันเลย
มีการอาเจียนมีสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนในกระเพาะที่ปากมีร่องรอยเหมือนถูกสารเคมีอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณพ่อของนางสาวนิถาออกมาชี้แจงนะคะว่าอาการของหลานทั้งสองคนไม่เหมือนกันนะ
หลานคนแรกที่เสียชีวิตที่เป็นลูกที่อุปการะมาเนี่ยมีอาการแพ้อาหารคือแพ้นมแป้งสาลีไข่ถั่วเหลืองฝุ่นแดดแล้วก็เหงื่อ
จะมีอาการผื่นขึ้นผื่นคันแล้วก็เหนื่อยหอบส่วนหลานชายคนเล็กที่เป็นลูกจริงของนางสาวนิถาเนี่ย คุณตาบอกว่าไม่เคยป่วยอะไรเลย
แต่เหตุที่หลานชายต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นเพราะว่าหมอที่รักษาหลานสาวเรื่องภูมิแพ้นั่นแหละให้พาหลานชายไปตรวจว่ามีอาการแพ้เหมือนกันหรือเปล่า
เพราะว่าวันก่อนหลานชายกินปลาหมึกเข้าไปช่วงก่อนปีใหม่แล้วเกิดผื่นขึ้นก็เลยเข้าใจว่าอาจจะแพ้อาหารทะเล
หมอก็เลยนัดให้ไปหาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาโดยที่น้องไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยพอเข้าไปครั้งนั้นก็ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลอีกเลย
คุณตาพูดนะคะว่ารอยแผลไหม้ที่ปากเนี่ยเกิดระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
แต่วันนั้นกินไปแล้วปลาหมึกแล้วเขาขึ้นผื่น เราก็เลยเข้าใจว่าน่าจะแพ้ปลาหมึกหรือเปล่าแพ้อาหารทะเล
แม่ปูเขาก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้หมอที่ธรรมศาสตร์ดูซึ่งคนที่รักษาน้องยิ้ม เขาก็เลยบอกว่าถ้ากลับมาแล้วก็ มาหาเขามาดูว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าอาการหนักจนแรงแล้วเราพาไปโรงพยาบาล
แล้วอย่างน้องที่มีแค่แพ้เหมือนแพ้ปลาหมึกแล้วเข้าไปแล้วหลังจากนั้นน้องก็คือไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลอีกเลย ถูกต้องครับ
แล้วภาพต่างที่ออกมาในลักษณะของปากน้องที่มีลักษณะเหมือนเป็นแผลเหมือนลักษณะการเบิร์น
นั่นคือเกิดที่โรงพยาบาลครับไม่ได้เกิดที่บ้าน
ฝั่งคุณพ่อของนางสาวนิถาก็บอกนะคะว่าตัวเขานี่แหละคือเสาหลักของครอบครัวถ้าลูกสาวได้เงินบริจาคมายี่สิบล้านจริงอะจะอยู่บ้านซอมซ่อแบบนี้เหรอ
ก็คงอยู่บ้านรวยไปแล้วแหละทุกวันนี้เนี่ยเงินสามแสนที่จะเอาไปประกันลูกสาวเนี่ยยังหาไม่ได้เลย ครับ